ส่วนเรื่องนี้เนี่ย ตอนแรกว่าจะทำบุญนะคือครอบครัวนี้จะใส่บาท
ก็ใส่บาทพระพระท่านก็ยืนให้พรท่องบทสวดอยู่
แต่มีเจ้าตัวนี้มามาถึงปุ๊บมันยกขาเลย
ทำอะไรอะ

ปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานะ อุปสม อิจิตัง
ปเมวะ สะมิชฌะตุ
ผมก็เห็นพ่อกรวดน้ำอยู่เลยครับ
ผมก็อยากจะร่วมกรวดน้ำด้วย

ก็เลยยกขา ครับแต่ ผมไม่มีมือ เทครับยกขา เออ
นี่ฮะยกขาหลังเลย เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ต่อหน้าต่อตาญาติโยมและพระเนรเลยฮะ
คือคนที่ไม่ไหวนี่คือพระท่านไม่ไหวแล้ว
งั้นต้อง ถามหน่อยว่าไอ้คลิปนี้ข่าวนี้ใครบาปสุด ฮะ
หรือพระหรือเนรหรือว่าญาติโยม
หรือเจ้าหมาตัวนี้แม่แสบจริงเดินอ้อมหลังขบวนพระมาเลย
คุณผู้ชมแล้วก็ปาดหน้าเลยนะ
ตอนนี้อ้อมมาด้านหลังแล้วแม่

ตรงนี้มันดีกว่าทำเลตรงนี้ดีกว่าทั้งพระทั้งเนรไม่เป็นอันท่องบทสวดครับ
กำลังท่องอยู่เลยยะถาสัพพีรวนไปหมด
เรียกว่าเกือบขิดทั้งพระทั้งโยมคลิปนี้เป็นไวรัลนะ
โอ้โห พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ทำไมอะ?
เราเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นคนทำคลิปคนดูหลักหมื่นหลักแสน
นี่สี่ล้านนะ โอ้โห สงสัยต้องยกขาบ้าง
ดอม เดี๋ยวผมยกขาให้ดูบ้าง ทีมข่าวเลยไปคุยกับน้องออมสินเจ้าของคลิปครับ เออ
บ้านแกอยู่ในกำแพงเพชรนี่ฮะน้องออมสิน
แล้วก็เจอเจ้านำโชคเลยนะเจ้านำโชคคือใคร เออ ตัวเนี้ยเหรอ
ตัวที่ยกขาหลังนั่นแหละออมสินบอกว่าปกติใส่บาททุกเช้าอยู่แล้ว
แต่ละวันเนี่ยนำโชคก็จะมาร่วมใส่บาทด้วยทุกครั้ง ค่ะ
และครั้งนี้ก็จะมีพระบวชใหม่มาเดินบินทบาทด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไร โอ้ยนำโชค โอ้โห นำโชคจะแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ทุกที่ไม่ได้นะ
ก็ต้องขยายอนาเขตนะพี่เบิร์ต โอ้โหอันนี้แสดงว่าเป็นนิสัยแล้วล่ะ
นี่ถ่ายเป็นที่ฉี่เป็นทางกันสิ ถนัดที่ไหนก็ฉี่ตรงนั้นเลย เออ ครับ
แล้วน้องออมสินก็บอกก็ตั้งกล้องถ่ายไว้เล่นนะคืออาจจะได้คอนเทนต์ทำบุญไง
กลายเป็นว่าได้คอนเทนต์ฉี่ซะอย่างนั้น สามเณรแด้ครับ ครับ
พระที่อยู่ในคลิปเนี่ยยืนยืนขำ ยืนขำ เป็นรูป แรกเลยเออ ผมเห็นใจท่านนะ ผมเห็นใจท่านนะ
ท่านบอกรู้ดีว่าเป็นพระเป็นสามเณรเนี่ยต้องอยู่ในอาการสำรวม
แต่มันอดไม่ไหวครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยฟังสามเณรแด้หน่อยครับ
เออ แม่เจ้าของคณะ อุ้มแบตอยู่ ทีนี้อุ้มไปอุ้มมาอย่างวะ
ก็เลยขำเลย เออขำเลย ไม่ไหวแล้ว เอาแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วอะ บอกแล้วไม่ไหวอะ
พระเนรก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะ ขนาดขนาดเล่านะแล้วยังขำมอง
ยังเหลือไปมองท่านเจ้าวาดกลัวท่านจะดุเอานะครับแม่